แต่ว่ามันมีกรณีที่ตำรวจทีนี้อาจจะต้องไปชี้แจงความจริงแหละ
ต้องชี้แจงข้อที่จริงว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
คราวนี้เป็นที่ภูเก็ตนะครับท่านผู้ชมครับ
มีการแชร์ภาพของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะ
ที่เขาได้โพสต์ภาพเพื่อนของเขาที่เป็นนักปั่นจักรยานชาติเดียวกันนะฮะ
เป็นชาวต่างชาติเหมือนกันแล้วไปถูกรถยนต์นิสันสีขาวชนท้ายรถจักรยานจนบาดเจ็บ
อ่าทั้งทั้งที่ปั่นมาทางด้านซ้ายชิดขอบทางซ้ายเลยมาแบบแถวเรียงหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบของสพทหลางจังหวัดภูเก็ต
แต่ทีนี้ที่ชาวต่างชาติเขาโพสต์เรื่องราวลงไปเนี่ยในสังคมออนไลน์เนี่ยนะฮะเขาระบุว่า ขอขอบคุณทุกคนที่หยุดและพยายามช่วยเหลือเมารี่ก็คือเพื่อนของเขา
ซึ่งถูกชายคนนี้ที่ขับรถด้วยความเร็วมากกว่าหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงชนจากด้านหลัง
แต่เรื่องตลกก็คือเมื่อตำรวจมาถึงทั้งที่พวกเขาได้กลิ่นแอลกอฮอล์จากตัวของชายคนขับจากระยะห้าเมตร
ตำรวจได้ขอให้พวกเขาขับรถไปที่โรงพัก เพื่อตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์และพยายามซ่อมเครื่องตรวจวัดอยู่สองชั่วโมง
ขณะที่คนโพสต์ก็บาดเจ็บนะฮะเจ็บที่บริเวณซี่โครงแล้วคนอื่นไม่เป็นอะไรมากนะฮะเพราะว่าเขาขี่เรียงแถวกันมาหลายคัน
แล้วก็ยังโพสต์ภาพเนี่ยนะเป็นตราสัญลักษณ์ที่ติดอยู่ที่บริเวณกระจังหน้ารถของรถเก๋งคันที่มาชนพวกเขา
พร้อมกับตั้งคำถามว่าสวัสดีเพื่อนชาวไทยช่วยบอกหน่อยว่าสัญลักษณ์นี้คืออะไร
คือตำรวจเนี่ย มาแล้วก็นำตัวคนขับรถไปที่สถานีตำรวจ
แต่บอกว่าเครื่องวัดแอลกอฮอลเสียซ่อมอยู่สองชั่วโมงก็เลยตรวจไม่ได้
ทั้งที่ผู้เสียหายเขาบอกว่าโอ้โหกลิ่นเหล้านี่คลุ้งเลยอะ
แต่เขาก็เอ๊ะแล้วมันเสียจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
หรือว่ามันจะเกี่ยวกับคนขับรถเกี่ยวข้องกับราชการ
หรือทำงานราชการอะไรไหมช่วยกันหรือเปล่า
วันนี้มีเพจเสียงประชาชนคุณภูเก็ตนะครับได้นำเรื่องมาแชร์ต่อ
แล้วก็ระบุว่าชายชุดสีดำขาวในรูปเนี่ยคือคนขับที่รถมีตราราชการ
และน่าจะเป็นทหาร ลงจากรถมีกลิ่นแอลกอฮอลฟุ้ง
นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ไม่ได้ต้องการสินใหม่ทดแทน
ไม่ได้ต้องการเงินอะไรนะครับแต่ต้องการให้ตำรวจเอาผิดกับคนที่เมาแล้วขับ
แต่พอไปคุยกันที่โรงพักสพทหลางตำรวจบอกว่าเครื่องเป่าแอลกอฮอลพัง
เอาความผิดอะไรไม่ได้ถือว่าไม่มีหลักฐาน ค่ะ
ทั้งทั้งที่เขาได้กลิ่นแอลกอฮอลกันเหม็นฟุ้งไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดนะครับ เรื่องนี้เราตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่ายังตกลงกันไม่ได้นะครับ
พอถูกโพสต์ลงในโซเชียลมีเจ้านายของคนขับรถยนต์ติดต่อมา
เพื่อจะขอเคลียร์แล้วก็จัดการปัญหาเรื่องนี้กับกลุ่มของผู้ที่บาดเจ็บนะฮะ
ชาวเน็ตก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ตั้งข้อสังเกตการทำหน้าที่ของตำรวจ
ในการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ ถ้าเครื่องเสีย ทำไมไม่ส่งไปโรงพยาบาล
ตรวจเลือดก็ได้เนี่ยนะฮะ เอาละครับก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเรื่องนี้ว่า
ตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ถ้าเครื่องเสียแล้วตรวจไม่ได้
แล้วก็ปล่อยกันไปอย่างนี้หรือหรือว่ายังไงหรือข้อเท็จจริงมันเป็นอีกแบบนึง
อันนี้ตำรวจสพทหลางต้องชี้แจงแล้ว ค่ะ